มาต่อกันที่เรื่องราวของกีฬาในประเทศกันบ้างนะคะ
กระทรวงสาธารณสุขค่ะก็ย้ำไปที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
บอกว่าให้เอาการแข่งขันจักรยานประเภทลู่ชิงแชมป์ประเทศไทยนะคะ
เป็นต้นแบบของการจัดการแข่งขันกีฬาให้กับสมาคมกีฬาประเภทอื่น
เพื่อป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
การแข่งขันจักรยานประเภทลู่ชิงแชมป์ประเทศไทยนะคะ
แข่งกันที่เวลโดปที่หัวหมากเมื่อวานนี้แข่งขันกันวันสุดท้ายนะคะ
มีนายสาธิตปิตุเตชะนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เดินทางมาตรวจเยี่ยมพร้อมด้วยพลเอกเดชาเหมกระสีค่ะ
นายกสมาคมกีฬาจักรยาน
ซึ่งหลังจากจบการแข่งขันนะคะกระทรวงสาธารณสุข
ก็ได้แนะนำให้การกีฬาแห่งประเทศไทยยึดการจัดการแข่งขัน
รายการนี้เอาไว้เป็นต้นแบบให้สมาคมกีฬาอื่นค่ะ
เพราะว่าสามารถทำได้ตามมาตรฐานของกรมอนามัยและกรมควบคุมโรค
โดยยึดหลักมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ครบถ้วนเลยค่ะ
เรียนว่าสมาคมจักรยานได้จัด ในส่วนของการตามมาตรการหลัก
ซึ่งเราได้วางมาตรการไว้เนี่ยครบถ้วนนะครับตั้งแต่สี่มาตรการขั้นต้นนะครับ
รวมทั้งมาตรการที่เป็นมาตรการเฉพาะในเรื่องการแข่งขันจักรยาน ซึ่งเน้นการไม่สัมผัสตัว
ส่วนผลการแข่งขันในรายการนี้นะคะร้อยโทหญิงจุธาทิพย์มณีพันธ์ค่ะ
จากสำนักงานประหลัดกระทรวงกลาโหมทำผลงานได้สุดยอดเลยค่ะ
วาดคนเดียวไปถึงห้าเหรียญทองนะคะ
ส่วนจายอังสุธาสาวิทนะคะจากทีมฟิชเชอร์แมนเฟรนพระรามสาม

โดยการแข่งขันจักรยานประเภทลู่ชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่สอง
จะจัดขึ้นที่เดิมนะคะเวโรโดมหัวหมากวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ค่ะ